เริ่มกันที่ควันหลงฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด เมื่อวานนี้ค่ะที่เมืองทองนะคะแพ้ให้กับทีมประจวบ เอฟ ซี ไปถึง หก ประตูต่อหนึ่ง
โดยทำให้โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมเมืองทองก็ประกาศลาออกเพื่อเป็นการรับผิดชอบ
ซึ่งงานนี้ค่ะโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะคะผู้ฝึกสอนของทีมประจวบ เอฟ ซี ก็ออกมาแสดงความเห็นใจด้วยค่ะ
ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมประจบ เอฟ ซี ก็ให้สัมภาษณ์
กุญสือของเมืองทองที่ประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ทั้งเสียชนะทิพย์สงกระสินธีรศิลป์แดงดา กวินธรรมสัจจานันท์และก็เทียทรบุญมาทัน
แต่ว่าเป้าหมายทุกอย่างยังเหมือนเดิมและความคาดหวังก็สูงเท่าเดิม
จนเป็นความกดดันซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้ด้วยค่ะ
สำหรับทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะคะก็ออกสตาร์ทไทยลีก ห้า นัดแรกได้ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร
ตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาเมื่อฤดูกาลสองพันเก้าค่ะ
ตอนนี้ก็เก็บได้เพียงแค่หกคะแนนเท่านั้น เจ็ดคะแนนนะคะ รั้งอันดับที่สิบ
ทำให้โค้ชแบนก็ขอลาออกหลังเกมค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็มีรายงานนะคะว่าบอร์ดบริหารยังไม่อนุมัติการลาออกในครั้งนี้
โดยบอกว่าเป็นอุบัติเหตุแค่นัดเดียวเท่านั้นต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ